ดูเรื่องของการปลูกดอกมะลิหน่อย
ช่วงนี้ก็เป็นที่ต้องการนะคะในช่วงของวันแม่
แต่จะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าที่จังหวัดขอนแก่น
ราคามะลิปีนี้คาดว่าน่าจะพุ่งสูงถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อกิโลกรัม

มันเป็นอย่างที่เราเคยเล่าข่าวไปสองสามวันก่อนนะชิสา

คือมันมีโอกาสที่จะขึ้นไปเป็นกิโลกรัมละเป็นพันนะ

ก็ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่ามันเป็นไปตามสถานการณ์ ครับ

แปลงปลูกดอกมะลิตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
ตอนนี้เกษตรกรเร่งเก็บดอกมะลิสำหรับนำไปใช้ทำพวงมาลัยในวันแม่เนี่ยนะคะ
ตอนนี้มียอดสั่งจองมากกว่าสองร้อยพวง
แต่ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาฝนตกต่อเนื่องเลยค่ะ
ทำให้มะลิรากขึ้นราแล้วก็เน่าตายบางส่วน

คุณสมบูรณ์อำภัยวงเกษตรกรผู้ปลูกดอกมะลิบอกว่า
นำมะลิไปขายที่ตลาดเทศบาลนครขอนแก่นนะคะ
ตอนนี้ราคามะลิสูงมากราคาอยู่ที่กิโลกรัมละพันบาท
คาดว่าพอใกล้วันแม่อาจจะเพิ่มขึ้นไปอีกถึง๑๕๐๐บาท

ขณะที่การขายพวงมาลัยดอกมะลินั้นราคาไม่สูงมาก
ยังอยู่ที่ราคาประมาณหนึ่งร้อยถึงสองร้อยบาท
อันนี้ก็คงแล้วแต่ขนาดของพวงมาลัยด้วย
สาเหตุที่มะลิขึ้นราคาเนี่ยเป็นเพราะหนึ่งความต้องการเยอะนะคะ
แต่ผลผลิตมีน้อยสิ
เกษตรกรบอกว่าเจออุปสรรคจากฝนนี่แหละ
ทำให้มะลิน้อยลงรากขึ้นรานเน่าตายนะคะ
ตอนนี้มียอดสั่งจองแล้วสองร้อยพวง
คาดว่าใกล้วันแม่อาจจะมีมากขึ้นถึงห้าร้อยพวงด้วย
เกษตรกรคงต้องหาวิธีในการทำให้เกิดความเพียงพอต่อความต้องการ
เอาจริงนะเกษตรกรเขาก็ไม่ได้แฮปปี้ถึงขั้นว่า

แล้วยิ่งคนที่รับไปต่อไปร้อยเป็นพวงมาลัยอย่างนี้

จะไหว้แม่ทีต้องจ่ายห้าร้อยเลยเหรอ

คือบางคนไม่โอเคหรือบางคนโอเคที่จะจ่ายมันก็แล้วแต่คน
แล้วแต่ใช่ค่ะแล้วแต่ความสะดวกก็แต่กำลังทรัพย์
แต่ในเมื่อมันแพงขึ้นอันนี้ต้องยอมรับนะ

ไหมล่ะ ถูกถูกเพราะว่าเขาอาจจะจ่ายไม่ไหวไง

เขาอาจจะแบบขายได้ไม่หมดแล้วไอ้ดอกพวกนี้
ร้อยเป็นพวงมาลัยแล้วถ้าขายไม่หมดวันนั้น
โอ้ยวันรุ่งขึ้นก็เหี่ยวเฉาแล้วค่ะคุณ
อย่างมากก็เก็บได้สองสามวันอันนี้เราก็เห็นใจแล้วก็สะท้อนปัญหาที่เกิดขึ้น
ก็อยากจะหาวิธีช่วยกันนะคะว่าจะจัดการยังไงดีนะคะ